กันที่ซุปตาตลอดการพี่อ้ำพัชราภา
ก่อนหน้านี้เขาเพิ่งจะฉลองวันคล้ายวันเกิดไปเมื่อวันที่ห้าธันวาคม
บรรดาเพื่อนเนี่ยโอ้โหหอบเค้กมาเตอร์ไพรส์กันแบบอบอุ่นเลยนะคะ
ซึ่งก็มีโมเมนต์สุดอบอุ่นที่พี่อ้ำร่วมฉลองวันเกิดกับครอบครัวด้วย
แถมยังมีหนุ่มหล่อคนสนิทอย่างไฮโซโพกไปร่วมทานข้าวด้วยนะคะ
ทำเอาหลายคนอดแซวไม่ได้นะกับแคปชั่นสุดมุ้งมิ้ง
เห็นแบบนี้แฟนคลับก็แอบลุ้นให้คู่นี้เนี่ย

ล่าสุดค่ะเจอพี่อ้ำมาร่วมงานอีเวนต์เอาใจเหล่านักช็อปเมื่อคืนนี้ไง
ก็เลยถามถึงมุมสวีทเมื่อวันเกิดที่ผ่านมากันสักหน่อย
จากคำโวยพรจากหนุ่มพกแล้วมีของขวัญพิเศษอย่างอื่นที่มอบให้หรือเปล่า
แล้วข่าวดีที่หลายคนรอลุ้นมีสิทธิ์หรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
ให้เหมือนทุกปีให้เหมือนทุกปีแต่เขาก็จะมีเซอร์ไพรส์ว่าให้แบบแกะกล่องก่อนนะ
เราก็นึกเปิดมากระเป๋าแน่เลยเนี้ย
แต่แบรนด์นี้อ้ำมีเยอะแล้วอะไม่อยากได้เปิดมาอ้าวไม่ใช่
เป็นช็อกโกแลตที่อ้ำชอบ ก็ก็เหมือนเดิม
เยอะ คุยกันเรื่องอนาคตบ้าง แฟนๆก็เชียร์

ยังไม่ได้คุยอนาคตค่ะ
พ่อแม่เหมือนเดิมคือไม่ถามเรื่องนี้เลย
พวกพี่นุ๊กจะวางแผนเซอร์ไพรส์แบบ

มีก็ต้องเซอร์ไพรส์แตกอยู่แล้วไม่มีค่ะ
นี่รอดูลุ้นต่อไปเนาะ

ที่แสนจะถูกอกถูกใจพี่อ้ำนะคะ
ผู้จัดการสุดที่รักอย่างพี่เอเนี่ย
อบเป็นกระเป๋าแบนดังราคาเหยียบแสนให้
งานนี้พี่อ้ำบอกถูกอกถูกใจสุด

แถมยังได้เลือกของขวัญด้วยตัวเองอีกด้วยล่ะค่ะ
ของพี่เออังก็โทรไปปล้นเอา
ก็ไปซื้อเองแล้วก็เอาเงินเขาจ่ายค่ะ

ของที่ถูกใจตัวเองด้วยเลย
ใช่ค่ะเลือกของที่ถูกใจตัวเองค่ะ
นี่พลอยคิดว่าพี่อ้ำเนี่ย
เขาส่งภาพไปบอกพี่เอว่าอยากจะได้กระเป๋าแบบนี้
ปรากฏว่าเอาเงินเข้ามาแล้วก็ไปเลือกซื้อด้วยตัวเอง